คุณผู้ชมคุณผู้ชมครับไปตามกันต่อกับเรื่องของที่มีคลิปคนขับรถแท็กซี่นะครับ
หัวร้อนจากไหนมาก็ไม่ทราบไปเฉียวชนกับรถเก่งคู่กรณี
เสร็จปุ๊บลงมาเอามีดไปฟันกระโปรงรถเขานะฮะคนที่เขานั่งมาก็ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์นี้คนขับก็ตกอกตกใจทีเดียวไม่รู้ว่าคนขับแท็กซี่เขาไปโดนอะไรมา
สุดท้ายเนี่ยเหมือนพอสติเริ่มกลับมาแล้วเริ่มคิดได้ว่าเออที่ทำไปมันผิดนะ
ก็ไปมอบตัวกับตำรวจอ้างว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับเมียครับ
นะแล้วก็ซื้อเบียร์มาสามขวดนั่งดื่มจนเมาพอไปประสบเหตุควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ก็เลยก่อเหตุขึ้นมาและขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อันนี้เป็นคลิปที่เรามีการนำเสนอข่าวไปแล้วล่ะ
มันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนของวันที่หกตุลาคมนะฮะคืนของวันอังคารที่ผ่านมา
ย่านถนนรัฐนาธิเบสนะฮะบน สะพาน ข้ามแยกท่าอิฐ นนทบุรี ไป เร็วๆ ไปเลยเดี๋ยวค่อยคุย
ผู้หญิงที่อยู่ในรถเก๋งเป็นคนถ่ายคลิปตื่นตกใจ
แล้วแฟนนุ่มเป็นคนขับบอกว่ารีบไปรีบไปรีบถอยไป
สุดท้ายก็เอาหลักฐานเป็นคลิปไปแจ้งความที่ตำรวจสพบางศรีเมือง
เมื่อวานนี้ผู้ชายในคลิปคนขับแท็กซี่ชื่อว่านายสุวิสิทธิ์แจ้งประดิษฐ์
อายุสามสิบแปดปีนะฮะมากับแม่ครับอันนี้คนขับแท็กซี่ข้างก็คุณแม่เขา
ไปมอบตัวกับตำรวจนะฮะตำรวจก็ประสานไปยังคนขับรถเก่งคู่กรณี
ชื่อว่าคุณวัชรศักดิ์วิจิตการเดินทางมาคุยกันมาเจรจากันว่าจะเอายังไง
นายสุวิสิตยอมรับวันที่เกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับภรรยามา
ภรรยาหนีออกจากบ้านเครียดไปซื้อเบียร์มาสามกระป๋องมานั่งกิน
กินจนเมาจากนั้นขับรถออกไปตามหาภรรยาไม่รู้เข้าไปอยู่ที่ไหนนะ
แล้วก็ไปเฉียวชนกระจกของรถเก่งคู่กรณีจนแตก
รถคู่กรณีเขาก็ขับตามไปจนไปเจอกันนี่แหละแล้วก็ลงไปคุยกันกับผู้เสียหาย
แต่ด้วยที่อารมณ์มันยังมีอยู่ฮะด้วยความเมาด้วยความทะเลาะกับภรรยา
ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามา อารมณ์ ชั่ววูบ ไปหยิบ มีด เป็นมีดเดิน ป่าที่เขา เก็บไว้ในรถแท็กซี่เนี่ยนะฮะไปฟันฝากระโปรงรถคู่กรณีก็เลย เป็นคลิปที่เราเห็นตามภาพนี้เลยนะฮะหลังจากคุยกันอยู่นานสี่ชั่วโมงสุดท้ายนะคุณผู้ชมสรุปได้ ว่า นะคนขับ แท็กซี่ มัน ถือมีดมาเดี๋ยวก่อน ล็อกตัว สิ เพชร ช่วยด้วย ถอยยัง ถอยยัง ถอย
คู่กรณีผมขอโทษครับผมขอโทษแล้วก็ขอโทษแม่ตัวเองด้วยที่ทำไป

ต้องทำให้คุณแม่ต้องแบบทุกข์ร้อนใจนะเพราะเป็นข่าวเป็นอะไรก็โด่งดังกันไป
แล้วก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายซ่อมรถให้กับคู่กรณีเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ
จ่ายสินไหมให้อีกสองหมื่นบาทรวมเป็นเงินสามหมื่นห้าพันบาทนะฮะ
ไปดูบรรยากาศช่วงเขาขอโทษขอโพยกันหน่อยครับ
พี่เบิร์ดดูมันดูมันลงพื้นแล้วเขาเรียกกระเด้งยกกระ ฝากขอโทษหน่อยยกมือขอโทษหน่อยนะเออ ผมไม่ไม่
ผมบอกแล้วว่า ขอโทษอะ อืม
ที่สุดอะ นี่ฮะซึ่งขณะที่ พนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็มีการแจ้งข้อหานายสุวิสิตนะฮะพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
ข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นเสียทรัพย
ทางผู้เสียหายก็ไม่ติดใจแล้วล่ะถอนคำร้องทุกข์ออกไปนะฮะก็ไม่ได้โดนปรับในส่วนนี้
แต่ว่าเขาเป็นคนขับแท็กซี่นะฮะความผิดมันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ
กรมการขนส่งทางบกเดินทางไปแจ้งข้อหานายสุวิสิตด้วย
เพราะคุณมีใบอนุญาตในการขับรถโดยสารสาธารณะแบบนี้
ต้องปรับ หนึ่งพัน บาทเพราะว่าเป็นการขับแท็กซี่แสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
แล้วต้องไปอบรมอีกสามชั่วโมงถึงจะให้กลับออกมาขับแท็กซี่ได้เหมือนเดิมนะครับ
ก็ยังไงอย่าทำผิดซ้ำอีกนะครับเพราะว่าถ้าทำผิดซ้ำอีกเนี่ย
โทษมันจะมากขึ้นแล้วหนักที่สุดเดี๋ยวจะขับแท็กซี่ไม่ได้อีกเลย